เกิดเหตุเพลิงไหม้ในชุมชนวัดพญาไกร ครับ

แต่ว่าล่าสุดมีคลิปที่แชร์กันในโลกออนไลน์
เป็นคลิปของนักผจญเพลิง
คนดับเพลิงที่พยายามบุกเข้าไป
เพื่อช่วยชีวิตลูกสุนัขที่อยู่ในกรง

ขณะที่นักดับเพลิงกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ

วัดพญาไกรซอยเจริญกรุง เก้าสิบเก้า แยก เจ็ด

ซึ่งผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คว่า

เป็นคลิปที่มาจากกล้องติด
อยู่บนหมวกเอามาแชร์ลงใน

แล้วก็ช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะ
ที่เพลิงกำลังโถมไหม้

คุณจะเห็นความชุนละมุนวุ่นวายที่เกิดขึ้น

หลังที่ถูกไฟไหม้นี่แหละค่ะเดินมาขอร้อง

ชี้อะไรสักอย่างเลยนะ ใช่แบบที่คุณผู้ชมได้ยิน
ในคลิปเมื่อสักครู่นี้ก็คือบอกว่า

ซึ่งนักดับเพลิงที่มีฉายาว่า
หมูนนทรีย์ก็ต้องฝ่ากองเพลิง

ซึ่งไม่แค่ฝากกองเพลิงนะ

แต่ว่านักดับเพลิงไม่ใช่แค่ฝ่ากลองเพลิง

ที่กำลังค่อยๆหล่นลงมาแบบนี้นะฮะ อืมคุณแล้วก็ในช่วงที่เจ้าของบ้านเขาขอให้ไปช่วยเหลือสุนัขเนี่ย เมื่อสักครู่จะได้ยินเพราะว่าเจ้าหน้าที่คนที่ดับเพลิงคนที่ ครับ

โพสต์เฟซบุ๊กนะขอโทษเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ผมขอโทษจริงๆนะครับการทำงานของพวกเราเนี่ย
ข่งกับเวลาและเข้าใจว่าอาจตกใจอยู่
นึกไม่ออกว่ามีสุนัขอยู่ภายใน
ซึ่งลุงอาจจะบอกเราเมื่อสายไป

จะเกิดอะไรที่ไม่คาดคิดขึ้น

พวกเราได้ทำตามคำขอของผู้ประสบภัย

ที่ไม่สามารถรักษาบ้านเอาไว้ได้
ทั้งๆที่พวกเราป้องกันกันอย่าง สุดใจอ๋อ ครับ

นะคะนายสุภฤษนักดับเพลิง
ยังระบุอีกด้วยนะคะบอกว่าไฟไหม้ครั้งนี้เนี่ย

เพราะว่าซอยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเคยผ่านซอยนี้

น้ำในคลองที่อยู่ใกล้เคียง
ก็ไม่เพียงพอสังเกตได้นะคะ

คือน้ำมาขาดขาดหายหาย

คุณผู้ชมเมื่อวันศุกร์ช่วงบ่ายที่ผ่านมา
เพลิงโหมไหม้บ้านเรือนประชาชน

อาจจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนั่นเองค่ะ